คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าพูดถึงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ต้องบอกว่าห่างไกลแล้วก็ยากต่อการสื่อสารนะคะ
เนื่องจากว่าภาษาและวัฒนธรรมที่ต่างกัน
แต่ว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
ล่ามภาษามลายูประจำพระองค์ค่ะเล่าถึงการทำหน้าที่เป็นสื่อกลางแล้วก็แปลภาษาให้เราฟังนะคะ
บอกว่ายังทำให้เห็นถึงความรักแล้วก็ความเป็นห่วงของพระองค์ที่ทรงมีต่อประสบกรณิกร
โดยที่ไม่มีเงื่อนไขด้วยติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ครั้งหนึ่งที่ เสด็จไปสู่คิรินพอไปถึงที่บ้านไอติมุง กลางคืนน้ำท่วม ทหารก็ทูลให้เสด็จกลับท่านบอกยังกลับไม่ได้ต้องถามนิคมด้วยว่าที่วัดโตโมะมีประชาชนมาหรือยังชาวบ้านมาตั้งแต่เจ็ดโมงแปดโมงเช้ายังไงก็ต้องไปเพราะประชาชนเขารอคอยมากน้ำท่วมอะไรกระโปรงรถเลยเป็นภาพที่ประทับใจมากถ้าเผื่อว่า
หลุมนิดนึงรถพลิกเลย และไม่ใช่น้ำธรรมดาแม่น้ำสายบุรี
ถ้าประชาชนอยู่ที่ไหน ไม่ไม่คิดอะไรแล้วจะหาประชาชนให้ได้
ผมคิดว่าเนี่ยไม่มีพระเจ้าแผ่นดินองค์ไหนในโลกนี้
ไม่มีพระราชินีองค์ไหนในโลกนี้ที่จะทำงานทุ่มเทหนักหน่วง
นับถือศาสนาแตกต่างกันก็ไม่เป็นไร

เพราะพระองค์ท่านไม่ได้ทรงถือในเรื่องศาสนา
แต่นับถือทรงถือในเรื่องความดีความมีคุณธรรม
เป็นความภาคภูมิใจสูงสุดในชีวิต
ของว่าที่ร้อยตรีดิโลกสิริวัลลบ
อดีตครูใหญ่โรงเรียนบ้านบ่อทอง
อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส
ชายมุสลิมชาวนราธิวาสวัย เจ็ดสิบห้า ปี
ที่ได้มีโอกาสรับใช้เบื้องพระยุคลบาท
ด้วยการทำหน้าที่เป็นล่ามภาษามลายูประจำพระองค์
อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้

จะได้มีโอกาสสำคัญยิ่งใหญ่เช่นนี้ในชีวิต
จากจุดเริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ร้อยตรีดิลก
มีโอกาสเข้าไปทำหน้าที่เป็นล่าม
ให้กับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราชดร
ในอำเภอระแงะและอำเภอบาเจาะ
จนปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ย้ายไปรับราชการอำเภอตากใบ
และได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
ให้รับใช้ใต้ฝ่าละอองทุลีพระบาทอีกครั้ง
ในอำเภอเราชวนคุณเดรกตามไปเป็นล่ามเราไปที่อื่นด้วย
คุณดิลกเต็มใจ ที่จะไป
แต่คุณดิลกบอกว่าให้เราขออนุญาตจากนายอำเภอก่อน

ผมถือว่าเป็นการให้เกียรติกับผมด้วย
แล้วก็ให้เกียรติกับนายอำเภอด้วย

ทำให้มีโอกาสติดตามขบวนเสด็จไปยังพื้นที่ต่างๆหลายครั้ง
มีเหตุการณ์ที่สร้างความประทับใจ

ยิ่งทำให้ตระหนักถึงความห่วงใยของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่มีต่อประสบกรณิกรของพระองค์
ไม่ว่าจะอยู่หนแห่งใดก็ตาม

แต่ก็ทรงเป็นนักประชาธิปไตย
รับฟังความคิดเห็นของทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน

แต่ว่าถ้าจะเอาทีเดียวสองอย่างนั่น
มันก็มันต้องเกี่ยวกับงบประมาณด้วย
เอาอย่างเดียวก่อนนะบอกอย่างเดียวก่อนจะเอาอะไร

เอาประชุมเดี๋ยวนี้เลยเอาเราจะฟัง
ในที่สุดน้ำชนะไฟ
ที่จะเอาไฟเหลือนิดเดียวแค่ ยี่สิบเปอร์

ถ้าเกิดเลือกไฟก่อนอะไรเกิดขึ้นนะรู้ไหม อะไร

อะไรอะไรก็ฝ่ายรายได้เท่าเดิม

แต่ถ้าเอาน้ำก่อนเนี่ยดีแล้ว
เราจะได้ผลผลิตรายได้เพิ่มขึ้น
กว่า ห้าสิบ ปีที่แล้ว จังหวัดนราธิวาส พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพรุกว่า สามแสน ไร่
มากที่สุดในประเทศไทย ชาวบ้านต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมทุกปี
และไม่สามารถทำการเกษตรได้ ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังได้รับการศึกษาน้อย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจึงมีพระราชกระแสรับสั่ง
ให้เร่งพัฒนาและริเริ่มโครงการแกล้งดินเป็นแห่งแรกในประเทศไทย
ทำดินเปรี้ยวให้เป็นดินดีเพื่อช่วยแก้ปัญหาให้กับราษฎร
และทรงโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระตำหนักทักษิณราชนิเวศขึ้น
เพื่อเป็นที่ประทับเพราะทรงปรารถนาที่จะรับฟังปัญหาความเดือดร้อน
ของพระศกนิกรด้วยพระองค์เอง ดังแนวพระราชดำริที่ว่า
เข้าใจเข้าถึงจึงพัฒนาได้
ที่ท่านตรัสว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนาท่านเอามาใช้
ยังเห็นรูปธรรมเลย พระองค์อยากจะรู้จักใคร
พระองค์ก็ไปเยี่ยมอยากรู้จักกำนันไหนไปเยี่ยมกำนันคนนั้น
อิหม่ามไหนเข้ามัสยิดนั่นตุครูไหนก็ไปที่ปอเนาะนั่น
อยากจะรู้ปัญหาอะไรก็ไปในพื้นที่นั้น
ฉะนั้นพระองค์ท่านทรงทราบปัญหาจากประชาชน
โดยประชาชนในพื้นที่ของโดยตรง
ปัจจุบันโครงการในพระราชดำริต่างๆยังคงดำเนินการต่อเนื่อง
และถูกปรับปรุงพัฒนามากขึ้น
ทำให้ประชาชนในพื้นที่ต่างรู้สึกทราบซึ้ง
เช่นเดียวกับดิหลกที่แม้วันนี้จะเกษียณอายุราชการจากการเป็นครู
แต่ยังมีโอกาสถวายงานเป็นล่าม
ให้กับพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
พร้อมทั้งยังได้ถวายงานรับใช้
ช่วยดูแลศูนย์ศิลปาชีพพิเศษ

ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้

จะขอเป็นค่าของใต้ฝ่าละอองทุลีพระบาท
ตราบจนสิ้นลมหายใจ
สมพระทัยนี่เป็นความจริงที่ว่าชนะใจประชาชนว่าคนบางคนไม่ยอมพูดภาษามลายูไม่ยอมเรียนภาษามลายูแต่พระเจ้าอยู่หัว สถาบันสูงสุดพระบรมสานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงสมพระทัยและก็ให้เกียรติผมเป็นตัวเป็นตัวเล็กๆเหมือนเส้นเชือกเส้นหนึ่งแต่เชื่อมสถาบัน

จะทำยังไงให้ประชาชนมีความสุข
ให้มีความสบาย หายจากความทุกข์ยาก
พระองค์ท่านจึงจะมีความสุข
จากที่เคยเรียกราโยเซียตอนหลังก็ไม่ละเรียกราโยกิโต กิโตนี่แปลว่าเราราโยกิโตก็แปลว่าในหลวงของ
เรา ราชินีก็

ทำให้kita kasih raja kita.

มีความสุขให้มีความสุข